ที่กำลังท้อแท้กับชีวิตว่าเราเนี่ยลำบากแล้วเราทุกข์แล้วไปดูชีวิตของคุณยายคนหนึ่งที่พิการแต่ว่าไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากที่เกิดขึ้นในชีวิตไปนั่งขายต้นไม้อยู่ข้างทางแบบนี้เพื่อต่อสู้กับชีวิตตราบใดที่ยังคงมีลมหายใจนะฮะคุณยายคนนี้ชื่อว่าคุณยายจิราภาครับคุณยายเนี่ยพิการขาทั้งสองข้างเลยนะฮะอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะแล้วก็ไปนั่งขายดอกไม้กันกับสา
มีคือคุณตาอานนท์อายุเจ็ดสิบสองปีไปวางอยู่ริมถนนนะมีอยู่ยี่สิบกว่าอย่างยี่สิบกว่าต้นได้ยี่สิบกว่าชนิดนะฮะสร้างความน่าสนใจให้กับคนที่ผ่านไปพบเห็นด้วยความทั้งสงสารด้วยอยากจะอุดหนุนเอาใจช่วยทั้งคุณตาคุณยายด้วยนะฮะคุณยายเขาบอกว่าทุกเช้าเธอกับสามีจะนำทั้งไม้ดอกไม้ประดับไปวางขายริมถนนและขายแบบนี้มานานกว่าสามปีแล้วเพราะเป็นคนรักในการปลูกต้นไม้ไม่อยากจะอยู่นิ่งเฉยจะแม้พิการก็
ก็ตามชวนสามีนำต้นไม้ไปวางขายทุกเช้าพูดคุยกับลูกค้าเป็นคนรักต้นไม้เหมือนกันแล้วทำให้คุณยายคุณตามีความสุขแต่ว่าสามปีก่อนหน้านี้เนี่ยเธอป่วยเป็นเบาหวานทำให้ต้องตัดขาสองข้างทิ้งแต่ด้วยความที่ไม่ย่อท้อกับชีวิตนะฮะหันไปปลูกดอกไม้ภายในบ้านคลายความเครียดสร้างความสุขให้กับตัวเองหลังจากนั้นคิดเอออยากจะกระจายความสุขให้กับคนอื่นเอาดอกไม้ที่ปลูกเนี่ยมาทดลองทดลองปลูกแล้วก็ไปให้กับคนที่ชื่นชอบบ้าง